สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ คุณใส่ไมค์ก่อนดีกว่า ไม่ใส่ตุ้มหู
เขาไม่ใส่ตุ้มหูเรื่องของเขาคุณใส่ไมค์ก่อน
นี่มันร้ายมากมาทำไมฉันไม่ใส่ตุ้มหู

นี่มันทันแกกำลังหย่อนตูดลงมา อะไร

เห็นปะล่ะ เฮ้ย

ทำไมเนี่ย ฉันรู้ กิจกรรมคืออะไรนั่งปั่นคนอื่นอยู่นั่นอยู่ในห้อง

เมื่อก่อนให้เงินเขาเดือนละพันสองพัน

ฉันดูรายการหนกระแสเป็นแฟนรายการเธอไง

ฉันหน้าด้านอยู่แล้วเธอนึกออกป่ะ
แล้วคนนี้คนที่สงสัย ก็ผู้ชาย
เอาเงินติดตัวไว้ใช้หมื่นนึงนะพี่ หน้าแตก
เปิดรูปให้ดู เออโอเค ก็ล่าสุดจะจ้างไปนี่ก็ไม่รับงาน

รายการที่เธอทำทุกอัน ไม่ต่อสักบาทเลย

ก็เรียกว่าหลังจากที่มีข่าวออกมาว่าเศรษฐีนี
หญิงท่านหนึ่งถูกฆาตกรรมแล้วก็เอาศพนั้นไป
หมกเอาไว้ในตู้เย็นแล้วก็ปูนนั้นโบกทับ
เธอหายไปหลายวันทีเดียวจนกระทั่งสุดท้ายแล้วญาติ
ก็คือพี่ชายพยายามตามหาว่าหายไปไหน
ก็เลยเดินทางไปหานะครับในที่พักที่จังหวัดเชียงใหม่
ปรากฏว่าไปเคาะประตูบ้านไม่มีใครเปิดออกมา
หลังจากนั้นก็มีกลิ่นออกมานะครับแล้วชาวบ้านแถวนั้น
เขาก็บอกว่ามันมีกลิ่นแบบนี้มาหลายวันแล้ว

ปรากฏพอเปิดไปก็เจอเนี่ยแหละฮะลักษณะเหมือนตู้เย็น
นอนอยู่กับพื้นแล้วข้างในตู้เย็นนั้น
ก็ไปเจอศพของเศรษฐีนี

เรื่องนี้นะครับมีการขยายผลจนสุดท้าย

ก็เรียกว่าก่อนหน้านั้น
ที่เราได้มีการนำเอาภาพของรถ
มีมือของคนคนหนึ่งยื่นออกมา
ข้อมือเนี่ยนะครับก็คือใส่นาฬิกา

สาวธอมตอนนี้เชื่อว่าอาจจะไม่ได้มีการเกี่ยวข้องแล้ว
ไปหาเมียของเขาแล้วเขาก็พยายามจะคุยกับเมียเขา

และเขาก็ไปเที่ยวกับผู้หญิงคือเป็นกิ๊กใหม่ของเขาเนี่ยนะชื่อว่าน้ำ
พอเสร็จแล้วเนี่ยก็โทรไปถามบอกนี่พ่อแม่เขารู้หรือยัง
เมียเขาก็บอกว่าตอนนี้รู้แล้วพ่อก็บอกแล้วแต่เวรกรรม
เขาก็ถามถึงลูกของเขาว่าลูกเป็นยังไงบ้างเนี่ยลูกสองคนรู้ไหม
ทางภรรยาเขาก็บอกว่าตอนนี้ลูกยังไม่รู้
แต่วันจันทร์เนี่ยลูกจะไปเรียนหนังสือแล้วเนี่ยเอ็มทำไมทำอะไรไม่คิดถึงลูกบ้าง

ลูกก็ทางเมียก็ร้องไห้เอ็มก็ร้องไห้แล้วสุดท้ายเอ็มก็บอกว่า
เอ็มไม่ได้เป็นคนฆ่านะคนที่ฆ่าชื่อว่าไอ้ต้น
ไอ้ต้นก็คือเป็นคนลงมือสาวทอมเป็นคน วงการ เออ

ตอนแรกบอกไอ้ต้นก่อนยังไม่ได้เอ่ยถึงสาวธอม
บอกว่าไอ้ต้นเป็นคนฆ่าไอ้ต้นเนี่ยมันหนีลงนราธิวาสไปแล้ว
เอ็มเนี่ยเป็นคนแค่เอาศพเนี่ยไปใส่ไว้ในตู้เย็น
แล้วก็เทปูนเท่านั้นเองแล้วก็หนีเลยเพราะกลัว

อ้าวแล้วผู้หญิงธอมคนนั้นล่ะที่เป็นแฟนล่ะ
เขาบอกว่าธอมไหน

ก็ธอมไงธอมธอมที่ที่แบบว่า

เอ๊ะทำไมจอดำ
ไม่เป็นไร มองเห็นตัวเองอยู่ไม่เป็นไรก็มองเห็นตัวเอง
เหรอไหนคุณเห็นตรงไหนวะ เงาเงา

ตอนนี้มอนิเตอร์เราดับคุณหนุ่มกำลังแตกตื่น

แล้วมันมีระบบภาพและเสียงช่างก่อน

สรุปแล้วเอ้าแม่ชีคือไม่เกี่ยวข้องเหรอคุณหนุ่ม

คือคุณธอมเนี่ยตอนนี้ตำรวจกำลังขยายผลว่า
สรุปแล้วเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องไหม
แต่ตำรวจเชื่อว่าหนึ่งไอ้ต้นอาจจะไม่มีตัวตน

แล้วก็สาวธอมนั้นอาจจะถูกเหมือนกับดึงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
คำถามคือรถที่ขับไปจอดคือเอ็มเป็นคนขับไปจอด

แต่ตำรวจเชื่อว่าเข้าไปตรวจสอบรถแล้ว
เชื่อว่ารถคันนี้ไม่ได้ถูกขับมาคนเดียว

เพราะลักษณะเหมือนกับเป็นการหนีลงจากรถแล้วรีบ
เพราะว่าตอนปิดประตูเนี่ยปรากฏปิดทับกิ่งไม้ค้างไว้ด้วย
เขาก็เอารถคันนี้ไปแล้วแล้วก็
จะเรียกเจ้าหน้าที่ของบีเอ็มเนี่ยมาเปิดรถคันนี้

ถูกต้อง วันนี้เขาก็มีพูดถึงตัวจำนวนเงินว่าตกลงคือกดไปเท่าไหร่กันแน่
เขาพูดประมาณอย่างนั้นที่เขามีการพูดกับเมียของเขา
แต่ทีนี้เขาเชื่อว่าน่าจะมีมากกว่านั้น
ภรรยาจำได้นะครับว่ารองเท้าอันนี้คือเป็นของเอ็ม
และจำได้ว่ามือที่ยื่นออกมาจากรถนั้นก็เป็นของเอ็มเหมือนกัน

ใช่ ขับตะเวนไปตามจุดต่างๆไปที่ระยองไปที่เชียงรายไปที่นู่นที่นี่ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ไปที่เสม็ด พาผู้หญิงไปทินไปเปกันไปกินอาหาร อืม
ผู้หญิงก็มีการลงนี่เห็นไหมฮะนี่ทานข้าวกันข่าวแวะระยอง
องทานข้าวกันค่ะ กินกันอย่างเต็มที่
คืออารมณ์ไม่ได้หนีนะเนี่ย ขับรถเที่ยว ก็ชิวอะ

อย่างที่ตอนนี้เขาบอกยังสันนิษฐานไม่ว่าศพนั้นมันถูกถูกถูกอำพรางมานานแค่ไหน

ฐานว่าน่าจะสองสัปดาห์เพราะก่อนหน้านั้นน่ะ

ไปนวดเสร็จแล้วรู้สึกจะ เป็นวันที่สิบ อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิดสิบเอ็ดหรือไงนี่แหละ
ไปนวดแล้วก็คนที่ร้านนวดก็บอกว่า
เห็นผู้หญิงคนนี้มานวดแล้วในตอนนั้นเนี่ย

แล้วหลังจากนั้นก็หายไปพอวันรุ่งขึ้น

ที่จะพาแม่ชีเนี่ยเราขออนุญาตเรียกว่าแม่ชี

ผู้เสียชีวิตก็ได้เพราะจริงเธอไม่ใช่แม่ชีนะ
เป็นนักปฏิบัติธรรมเขาว่างั้นน่ะอืม
คือขับรถพาไปที่จอมทองอะเนาะ

จริงแล้วจนในที่สุดก็ไปฆ่าเขาเองอย่างนี้หรอ?

เพราะเขาไม่ได้เป็นคนทำอะไรประมาณอย่างนั้น
แต่มันก็แต่บทสนทนาที่เขาคุยกับเมียก็ดูแปลกๆอยู่ที่บอกว่า

ก็ยังไม่รู้ว่าต้นมีตัวตนจริงหรือเปล่า
เขาบอกเมียเขาอย่างนี้ว่าเอาแล้วพี่ไม่เห็นเหรอพี่
เมียเขาเหมือนถามย้ำอยู่มาสามสี่รอบว่า

เขาก็บอกเขาไม่ได้ฆ่าเขาแค่เห็นเขาเขาตกใจ

เขากลัว เขากลัว ซึ่งเอาที่จริงๆเมื่อวานที่ข่าวออกว่าจับได้แล้วไม่จับไม่ได้ไม่

ที่เราอ่านกันนะ

ที่เขาบอกว่ามีไม่เกี่ยวกับธอมอะไรนะใช่ไหมคือเขาโทรศัพท์มา

ยัง เหมือนแม่มณีก็ยังจับไม่ได้

อ่าเขาโทรคุยเฉย
ภรรยาภรรยากับทางเอ็ม

แล้วก็คือ น้ำ
ก็คือกิ๊กที่ถูกตำรวจเนี่ยจับไป

แต่ตัวของคนชื่อน้ำเนี่ยถูกตำรวจได้เอาไปสอบแล้ว
ใช่แต่น้ำก็บอกน้ำไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลย

ใช่เขาอ้างเขาบอกว่าคนที่ชื่อต้นเนี่ย

สรุปแล้วไอ้บัตรเอทีเอ็มคือคงจะบังคับให้ผู้ตายบอกก่อนตาย
ใจ ถ้างั้นมันจะรู้รหัสกันได้ยังไง เพราะเพราะกดไปยาวเลยแล้วก็ไม่มีใครอายัดเพราะไม่มีใครเป็นญาติสนิทที่รู้ แสดงว่าสองอาทิตย์หลังจากที่ฆ่านัก

คนนี้ เขาก็ชิลไปเที่ยวเชียงราย
ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยว ไปตะเวนกดเงิน ตลอดทาง

ลับออกมากดอีกทีนึงที่ท่าเรือ

ขึ้นมาโอ้โหเป็นเลขเข้าหมดเลย

แต่คนนี้ คือเขาคงจะแบบว่ามีบัญชี ถึงยอดเงินที่เหลือ

ต้องเดินทางไกลเนี่ยถึงขนาดจะซื้อตึก
จะซื้อตึกที่ใกล้วัดเพื่อตัวเองจะปฏิบัติธรรมง่าย
นี่พื้นเพเขาไม่ใช่คนเหนือนะไม่ใช่คนเชียงใหม่ เป็นคนกรุงเทพ

แล้วก็ตัวเองก็ไปปฏิบัติธรรมอย่างนี้จนวันหนึ่งตัวเองขับรถไม่ได้
ก็เลยเห็นก็อาศัยของไอ้เอ็มใช่ไหมชื่อคุณเอ็มใช่ไหม

บอกมาขับรถเพราะเนื่องจากคนนี้มีอัธยาศัยดีพูดจาดี

ทางเนี่ยอันนี้คือพี่สาวของผู้เสียชีวิต

ตอนนี้ข่าวมันหลายอันก็คือภาพจาก

สุภาพสตรีที่เห็นที่ไม่ได้ไม่ได้เบลอหน้านี่คือพี่สาวของผู้ตาย

เขาก็ชอบมาปฏิบัติธรรมกันที่นี่แหละ

ฏิบัติ สีจอมทอง อ๋อวัดพระธาตุนี่เหรอ โอเค
มีเป็นห้องเป็นที่ให้ให้คนไป ในวัด ในวัดเลย แสดงว่าเขาศรัทธามากถึงขนาดซื้อรถถวาย แบบนี้เลย
เขมีห้องเป็นที่ให้คนไปในวัดเลย
ตามยังไม่เจอนะ
คือนางไม่ได้วางแผนลึกลับอะไรเลย

อย่าลืมว่ามันเพิ่งมาเป็นข่าวได้สองสามวัน
ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้เพิ่งตายเมื่อวานวันนี้ไง

เพราะฉะนั้นน่ะอีกสิบกว่าวันที่ก่อนหน้านี้

ถึงเห็นว่ามีการกดเงินที่เชียงใหม่

อันนี้ยังไม่มีที่บอกมาอีกว่าไปกดที่ไหนอีก
เอาง่ายเขาอาจจะมีการจำกัดวงเงินว่า
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง
มันก็เป็นไปได้ถ้าสิบสี่วันจริง
วันจริงวันละสามหมื่นก็ได้สามสี่แสนจริง

นะฮะอยู่ที่มุมอีกคนนึงก็แฟนสาว

ไม่รู้อะไรเลยไปฆ่าคนสบายกดเงินชิว

คนที่อาชญากรที่มันเจ๋งหรืออะไรอย่างนี้
ต้องหาทางหนีใช่ไหมกดมาให้เยอะที่สุดแล้วก็ต้องกบดาน
เพราะที่ว่าตัวเองปลอมศพเสร็จหมดแล้วไงแล้วก็คงจะแบบว่า
แน่นอนอย่าลืมว่าเขาขับรถให้กับคนผู้เสียชีวิตขนาดนี้
เขาขับรถมาให้นานแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องรู้พฤติกรรมสิ
ใช่ไหมล่ะเพราะว่ามีการอำพางศพเอาปูนลาดเรียบร้อยไปแล้ว
มีญาติมาหาไม่มีอะไร เขาคงจะรู้หมดแล้ว

คือเขาใส่ร่างลงไปแล้วก็ปูนทับข้างบนข้างล่างไม่ได้ไม่ได้เท

แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านที่อยู่แถวระแวกนั้น

แกได้กลิ่นแกก็เลยไปแจ้งด้วย
ตำรวจเองก็ไปก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยโทรศัพท์เข้าไปหาที่เบอร์เนี้ย
แล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ ไม่อยู่ไปต่างประเทศ ไปต่างประเทศ

นี้เลย เขาซื้อตึกแถวเนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้วัด

แล้วก็ถึงขนาดให้กับคนขับรถคนนั้นอยู่ใช่ไหมพี่หนุ่มเอ็มอะ
ไอเอ็มอยู่แถวนั้น มาอยู่ที่นี่ อยู่แถว รู้สึกจะ
คือเลี้ยงเป็นคนสนิทเลย ถูก

แถว แล้วก็หลังก็ออกแล้วก็มาขับแกร็บแล้วก็ออกอีก
แล้วก็มาช่วย น้าผู้หญิงคนนี้ขับรถไปนู่นไปนี่

ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลของคนชื่อต้นที่นายเอ็มอ้างถึง

ทำอาชีพอะไรชื่อต้นยังไงยังไง
งั้นมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะนักธุรกิจหนุ่มชาวสุราษฎร์ธานีนะคะ

แล้วก็เป็นอาจารย์สอนพิเศษกับมหาลัยราชพัฒน์สงขลา
และเป็นผู้รับเหมาไฟฟ้าด้วยคุณสมชัยอายุสามสิบแปดปี
ตอนนี้ก็เดินทางไปพบตำรวจกับว่าที่ร้อยตรีชัชวัลบำรุงวงนะคะ
นำหลักฐานการตรวจเลือดจากโรงพยาบาลรามาธิบดีให้ผู้สื่อข่าวดู
ยืนยันความบริสุทธิ์เรื่องก็มืออยู่ว่าเขาเนี่ยถูกจับ
ตอนนี้เขามายืนยันว่าเขาไม่มีสารเสพติดใด
เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุที่เขาถูกจับ
กลับจากส่งกล้วยหอมให้กับลูกค้าที่สุราช

เมื่อเดินทางมาถึงจุดตรวจบริเวณถนนเลี่ยงเมือง

แล้วเมื่อขับเข้าด่านเจ้าหน้าที่ก็บอกมาตรวจปัสสาวะ

นำปัสสาวะมาใส่แก้วฉี่แล้วก็นำไปให้เจ้าหน้าที่
แล้วก็ไปนั่งรอนำปัสสาวะที่ตำรวจนำปัสสาวะไปตรวจ

จากนั้นตำรวจนำบันทึกจับกลุ่มมาให้ตัวเองเซ็นรับสารภาพ

ตนเองไม่ยอมเซ็นทางเจ้าหน้าที่จับกลุ่มบอกว่า

จำใจเซ็นเพราะความกลัวและเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเอง

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลสุราธานี

มีสารเสพติดมากกว่า หนึ่งพัน นาโนกรัมต่อมิลลิกรัม
เอาล่ะสิตัวเองก็ขอตรวจใหม่อีกครั้งโดยที่โรงพยาบาลแต่เจ้าหน้าที่ไม่ยินยอม
แล้วก็ควบคุมตัวเองมาเข้าห้องขังที่สพเมืองสุราช
ได้ประสานกับญาติให้มาช่วยประกันตัวในวงเงินประกันตัวถึงห้าหมื่นบาท
หลังจากประกันเนี่ยพันตำรวจโทมนชัยแมนเมืองสารวัตรสอบสวนได้ทำการสอบปากคำ
ตนจึงขอให้พนักงานสอบสวนนั้นตรวจปัสสาวะใหม่อีกครั้งหนึ่ง
พนักงานสอบสวนก็ประสานเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมมาตรวจให้ใหม่
ต่อหน้าปรากฏว่าไม่เจอนี่คือการตรวจซ้ำนะฮะโดยปัสสาวะในในในแก้วเดียวกันเนี่ย
จึงเกิดความขัดแย้งกับผลของเจ้าหน้าที่จับกุมและได้นำปัสสาวะมาตรวจใหม่
ตอนนี้ส่งไปเลยศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สิบเอ็ดที่สุราช
แล้วก็ส่งมาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีให้ตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง

ตนก็เลยยืนยันว่าไม่เคยเสพเลย
และจะดำเนินการฟ้องร้องเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง

ต้องมาถูกทำอย่างนี้เหมือนกับถูกกันแกล้ง
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ทำให้ตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียง
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุรา

และสั่งให้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าวด้วย
นี่เขาเอาจริงเขาเอาฉี่ตรวจฉี่เสร็จตรวจเลือดอีก

อืม เอาอะไรฮะ เอ้าเราไป เรื่อง

กลางวันเธอไม่เห็นจะแบบว่าตกออกตกใจ
เธอก็เล่น โทรศัพท์อยู่ฮะ เขา บอกเป็นการแสดง คุณแม่น่ะเป็นเรื่องเป็นราว
ตอนนี้เขาไม่สนใจแล้วแม่มณีเป็นใคร

เขาอยากรู้ดาราคนไหนกินกับแม่มณีนะเพราะคุณแม่

คุณไปพูดอะไรเลอะเทอะ พูดเยอะแยะไปหมด หนุ่มหนุ่มหนุ่ม หนุ่ม รายการฉันไม่ได้รายการสดยังไม่ได้พูดอะไรฉันยังไม่ได้พูดยังไม่ได้
เห่าหอนอะไรเลยหนุ่มหนุ่มหนุ่ม ผมเห็นก็ลงข่าวกันเต็มไปหมดเลยมดดำแฉเขาบอก มดดำแฉเด็กเด็กจะถอนงอกฉันหนุ่มหนุ่ม
การโหนกระแสตอนเที่ยงอะเธอพูดบ้าง เออ กระซิบกระซิบกระซาบกันใหญ่นะเขาอย่างเงี้ยนะ เออ คุณนะ
ไม่รู้ไม่มีชื่อออกมา มีคนมาด่าฉันด้วยอู้ตายแล้วกูจะโดนถอนงอกตายนมนมนม นะคุณบอกแล้วคุณ
ไปกินกันนะในรถนะเขาบอกนะ เขาบอกว่าเนี่ย จะ

คนมาบอกใช่ไหม ใช่ เขาโพสต์ หนุ่ม หนุ่มหนุ่ม หนุ่ม หนุ่ม คุณนี่ บอกให้ คุณอย่ามาโยน

เครดิตฉันเป็นคนฉันไม่ฉันไม่ได้เป็นคนงกแขกฉันสามารถ

ไม่เห็น เดี๋ยวนะแต่ไอ้เรื่องที่ไปพูดด้านลงด้านมาจากเขา
เลยผมไม่เคยพูด นี่ฉันพูดกัน
ชัยสัมภาษณ์อย่างนี้คำตอบเป็นอย่างนี้กัญชัย

เพราะฉะนั้นรายการของฉันต่อไปนี้กัญชัยสัมภาษณ์อย่างนี้แขกหนึ่งต่อ ถูก เราจะต้องมาอ่านอย่างละเอียด อะอันนี้
เป็นการเหมือนรีรันรายการโหนกระแสของฉันไปเลย แล้วเรตติ้งเรากำลังดี ดีเลยเหรอดีกว่าเหรอบ้าสิได้ยังไงเธอปล่อยให้เขาเอาข่าวเธอไปแล้วเรตติ้งเขาดีกว่าได้ไง ไม่มี วันนี้รัฐมน เร็วเร็วเร็ว
ตรีนะฮะสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย โอ้ผมตกใจผมคิดจะบอกว่าสุชาติตันเจริญ

อะนะคะ ห้ามใช้คำว่าอีบ้านะคะ
อย่านะครับอย่านะฮะเขาออกหนังสือนะครับ
เตือนเฉพาะคุณมดดำนะหลังทำตัวดีมาเยอะนะ

ทำคะแนนต้องไปพบนะคะหนูต้องไปพบนะคะ

ไอ้ตาวบ้าเอ้ยอะไรอย่างนี้

มันเป็น คำพูดอุทานของคุณหนังหน้า

ไม่ได้ด่า ก็ไม่รู้ยังไงดี เออเราไม่ได้ไปด่าใครแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ

ท่านผู้ชมจะให้พูดเขาว่าอะไรถ้าไม่ใช่พูดว่าอีบ้าจะพูดว่าไง

จะได้ฝึกแล้วเตือนสติตัวเอง คุณไป

ทำไมถามป่าป่าหนูใช้คำพูดคำไหนดีเนี่ย
บอกไม่หนูพูดคำนี้ เหมือนที่ใช้ พ่อว่าง

หนุ่มอะไรอาชีพของพวกเราน่ะมันคืออ่านข่าวเล่าข่าว
ถ้ามันจะตกใจก็ตกใจตั้งแต่เที่ยงสิบเอ็ดโมง
มันไม่ต้องมาสารแหน่ตกใจตอนหกโมงเย็น

เอ้าฟัง ฟังจริง
รัฐมนตรีสมศักดิ์เขาบอกเลยว่ากว่าสองร้อยรายแล้ว
เจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนตอนนี้ผ่านระบบออนไลน์

ตอนนี้ยอดผู้เสียหายรวมแล้วนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย ราย

เพราะฉะนั้นมูลค่าเนี่ยตอนนี้มันทะลุร้อยล้านไปนานแล้วล่ะ
ตอนนี้ที่มีผู้เสียหายทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านแล้วอะ

แล้วเขาบอกมีบางคนที่ไม่กล้าเปิดเผยตัวก็ยังมี
แล้วก็ยังมีผู้เสียหายที่ร้องทุกข์กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกสี่ร้อยราย
เพราะว่าต้องมีผู้เสียหายสามร้อยลายขึ้นไป

เพื่อรับเป็นคดีพิเศษในสัปดาห์นี้
โดยจะมีตัวแทนอายการตำรวจผู้แทนกองบังคับคดี
มั่นใจว่าจะสามารถดำเนินการเป็นคดีพิเศษได้

เขาพูดอย่างนี้เลยวันนี้รัฐมนตรีก็พูดเลย
ถ้าจะหนีหนีทั้งครอบครัว
สมศักดิ์เนี่ยนะ คุณสมศักดิ์ก็พูดเลยว่า
เพราะว่าวันนี้ผู้เสียหาย วัน ยุติธรรม

ไม่อยากอ่านข่าวจะไปฟังข่าวได้ไหม
ฉันก็อ่านเปล่าว่าแม่มณีบอกจะมาทำรายการทีวี

อันนี้แฟนของเขานะอายุยี่สิบเอง

ฉันก็มีหลักฐานเยอะแต่ฉันจะเปิดเผยไม่ได้

ใช่ไหมไม่รู้สิก็มีจียอนมีนุ้ย
เธอจะสารแหน่นะ เหรอ นี่ ใครส่งไลน์มาคุณดูสิ
ผมเห็นขึ้นอยู่นะ ตกใจ ไม่ผมอยากรู้ใครส่งมาผมเห็นขึ้น ตกใจ เธอเล่าสิวันนี้เธอสัมภาษณ์เข้ามาสองวันสามวันแล้วเนี่ยโอ้โหไป
เอาเดียมาจากภูเก็ตเป็นยังไงไหนเล่าสิเดียว่ายังไงไหนเล่า

พวกดารงดาราเนี่ยมาให้กับแม่มณีจริง
วันที่สามที่ที่จริงจะต้องไปจัดหาดใหญ่นะ
ต้องไปจัดหาดใหญ่นะจ้างดาราตัวท็อปหมดเลย
อย่างงานที่กรุงเทพก็จ้างเวียสุกลวัฒน์อะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
เขาบอกว่าวันที่สามเนี่ยถ้าสมมุตินางไม่โดนโคโคชาแนลก่อนหรือโดนจับก่อนเนี่ยนะ
วันที่สามเนี่ยนางจ้างอ้ำพัชราภานางจ้างป้องนวัด
นางจ้างโตโน่พาคินไปเปิดตัวที่หัดใหญ่นะ
คือใช้ดาราตัวท็อปถึงบอกว่าอ้ำพัชราภาเป็นคนที่ดวงดีที่สุด
ไม่ไม่ของอ้ำเนี่ยพอดีว่าเขาติดต่อไปจริง
แต่ว่าบังเอิญว่าอ้ำเนี่ยติดสินค้าตัวอื่นอยู่แล้วก็เลยไปไม่ได้ เออ ไม่ได้
ไปไม่ได้แต่ว่ามีการติดต่อไปจริงว่าเออจะชวนอ้ำไป
แต่ว่าอ้ำเขาปฏิเสธไปก่อนแต่ป้องนวัดน่ะทางแม่มณีเนี่ยเขาชอบ
ก็เลยมีการติดต่อไป ติดต่อไป เขาติดต่อไปแล้ว
แล้วก็มีโตโน่พาคินเธอโตโน่พาคินอีกคนนึง
นี่ก็เลยเนี่ย มาดามมดเธอ อุ้ยนี่ตัวแดงๆนะใครวะ
ดูดาราทุกคนไปอยู่หมดเลยก็แหมดาราก็ไปทำงาน
นี่แม่มณีนะ เขาสามารถขายครีมได้แบบไม่ต้องมีครีมอะ เออ
ก็เรื่องแค่นั้นเพราะฉะนั้นวันนี้กองบังคับการปราบปรามกระท
ก็มีผู้เสียหายที่ถูกหลอก

ยอดจริงมันก็แบบอย่างที่บอกยังอยู่ที่สี่ร้อยกว่าล้าน
แล้วก็มีผู้เสียหายตอนนี้หกสิบสี่ล้าน

แต่เชื่อไหมผมถามเขาอะบอกมะนาวพี่ถามจริงอะนะ
คือเมื่อก่อนเนี้ยปีก่อนเนี่ยมะนาวที่ร้องไห้ฮือ
แบบเจ้าบ่าวหนีออกจากงานไปเนี่ยพาคินหนีจากงานไปเนี่ย
กับวันนี้ดูต่างกันมากเลยนะนางตอบว่าไงวะอ๋อ

นั่นนั่น มึงบอกงี้นะอีนั่นมันตายไปแล้ว

ใช่ตอนนี้นางแบบมีประสบการณ์ชีวิตเพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่น

บอกว่าไอ้พวกคนที่แบบลูกข่ายของนางแต่ละคนเนี่ย
ที่พยายามไปแจ้งความไอ้พวกนั้นน่ะโลภ

ข้อมูลจากโขนกระแสนี่แหละ

ตัวอย่างว่าเออเชิญมาต่อ

ส่วนทางฝั่งของคุณเดียเนี่ยเขาก็ติดต่อมานะ

เขาไม่เคยบอกให้คนอื่นหรือลูกขายเขาเนี่ย
มีการไปแตกดอกแบบนี้

ไหนอะ อืม ก็ใช่ไง คือ ไม่ทีเนี้ยไอ้หมื่นล้านมีการคาดคะเนว่ามันรวมดอกหรือเปล่า ไหนหมื่นล้าน
แต่ถ้าไม่รวมดอกก็หักกันไปครึ่งหนึ่งเพราะว่า
ถ้าคิดดีเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์พันหนึ่งมันคือ
พันหนึ่งร้อยเก้า อ่า พันเก้าร้อย สามสิบ ก็นี่ไงเขา บอกว่า ตอนนี้เพิ่งเจอสี่ร้อยกว่า อันนี้คือไม่มีดอก
แต่เขายืนว่ามีเป็นพันล้านนะ เป็น

บางคนไม่พูดเพราะว่ากลัวถ้าเกิดพูดปุ๊บเนี่ย
อดเงินอด อดนะ คือบางคนโดน สิบเจ็ด ล้าน บางคนโดน สี่สิบ ล้านนะ ไม่ได้ตังค์
นี่ มันมา แบบแม่ ชะม้อยตอนนั้นอีกห้ามโวยนะเพราะเดี๋ยวไม่ได้ ที่มาที่มาเจอเจอผมเนี่ย
คนที่ไม่พูดถึงจะได้ นี่มัน pattern เดียว ที่พวกรับคืนพัน

แต่ว่าแม่แม่ชะม้อยถ้าเกิดคิดคำนวณแล้ว

ค้าขายตุ๊กตา อยู่ที่อุดรธานี
แล้วมาจากเฟซบุ๊ก เมื่อก่อนนางนางปล่อยกล้องฟุ้งฟิ้งรับเงิน
จากได้ ก็ เพิ่งก็จ่ายไปพี่เอาออกให้ก่อนแล้วพี่ก็ผ่อนผมมาอ่า อ่าอ่า
กินดอกอะไรอย่างเงี้ย ให้ผ่อนกล้องฟุ้งฟิ้ง แค่นั้น

แล้วทำไมแบบว่าไม่กี่ปีคือเขาก็บอกว่าเนี่ย
เอาแบบว่าไปเปิดละครจะไปเสนอรายการปุ๊บ
อย่างนี้ค่ะ นางแน่นอนจริงนางแรปรถ

อ่านจากเจ๊มอยร้อยแปดฉันก็อ่านตาม

คุณละพูดเอง
สาบาน สาบาน หนุ่มหนุ่มอย่าชั่ววันนี้ดาวพฤหัสย้าย

แองจี้เล่าเดี๋ยวมันด่าถอนงอกฉันอีกเร็ว

เขาก็ต่อข้อมูลจากคุณแม่หรือเปล่า?
อีปีเอาอีกแล้วกูอีกแล้วกูอีกแล้วแองจี้แองจี้ แองจี้

นี่หมายว่าเมื่อเฮียโดนถามเมื่อวานนี้ตอน
คุณแม่ดูเวลาเนี่ยคนเคยสนิทตกใจคือ
ตอนนี้ดาราคนไหนที่ไปทำงานกับคุณเนี่ย
กับเจ้าแม่มณิลาของคุณเจเดียเนี่ย

ใช่เอานุ่มมาดูรูปคนนี้เว้ย

อ้าวรบกวนใช้คำสุภาพในการดำเนินรายการด้วยค่ะ

พี่ไม่รู้จักเหรอ พี่เหมียวรู้จัก พี่เหมียวรู้จักค่ะ

จบไหมคะหนุ่ม อีแท็กอย่าถอนงอกฉันไม่ใช่
มันไม่เกี่ยวเพราะคุณแม่ไม่ได้พูดถึงว่าเป็นพี่แท็ก
แบบว่าคนไปดูว่าคนคนไหนที่

เอาผมใบ้ให้นิดนึงแล้วกัน ไอ้หนุ่มหนุ่มใหญ่ โอเค ใบ้แบบไม่ เธอไปใบ้เดี๋ยว

หนุ่มอย่าชั่ว พฤหัสย้ายดาวพฤหัสย้ายสองทุ่มกว่าใบ้แบบไม่รู้ได้ไหม
ทำจิตใจให้มันบริสุทธิ์ นี่ยังไม่จบเบรกหนึ่งเลยนะเนี่ย
คือที่จริง หนุ่ม เนี่ยไลน์เข้ามาเต็มไปหมดแล้วเนี่ย

เราไม่ได้พูดถึงใครเลย ไป แค่นี้ ให้มาดูทำไม ก็เราไม่พูดถึงใครเลยคุณแม่คุณแม่
ปั่นเด็กมันไปถอนงอกว่ากูให้กูรักษาสุขภาพบ้าหรือเปล่า

เธออย่ารักษาตำแหน่งน้องแหวงอายุอนามก็

รู้พูดปุ๊บมันตบปากกระโดดถีบปากฉัน

แล้วคุณแม่ไปรู้ได้ไงว่าเขาได้กินกันแล้ว

ตายแล้วทำไมโดดเดี่ยวมดดำกันหมดเลยอะพวกแก

เอาความจริงไหมไม่แอปแล้ว เออ
พวกลูกสาวบ้านฉันเป็นคนติดต่องานหมดเลย

เวลามาติดต่อดาราก็มาติดต่อที่พวกนี้

บอกช่องได้ไหมคะ บอกไม่ได้บอกไม่ได้

อุตส่าห์เอาข้อมูลให้คุณแม่ดูว่าเนี่ยพี่แท็กเขาพาดพิงคุณแม่นะ

กูจะจับตีตายแองจี้เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันจะขอเจ้านายเอาแกไปดัดสันดาน

หล่อนจะต้องไปปฏิบัติธรรมกับฉันที่พุทธคยา ขายของขายของก่อน
เมื่อวานมีผู้ชายตั้งหลายคนที่เราพูดถึง

หมายความว่าไง ทำไมอะ ที่บอกไปกินกับอ่า

มีพวกพี่ แน็กชาลีมีพี่แท็ก ไม่เห็นเขาไม่ได้เล่นในหนังด้วยเนาะ

แล้วก็เขาก็มีพวกที่เขาไปเมาส์มวยเขาไปขุด

คนนี้หรือเปล่าเพราะว่ามีภาพร่วมกับคุณเจ้าแม่หวยนี่ไง

บอกว่าไม่ใช่เขาบอกว่าแท็กพระรันยูว่า

ก็หล่อนเอามาให้ฉันดูทำไมล่ะฉันก็ขึ้นสิอีบ้า

นั่นแหละหนูก็เลยงง
พี่แท็กเขาพูด ไม่ต้องช่วยกันปั่นใช่ไหม

เมื่อวานนายกก็บอกแล้วสติมาปัญญาเกิด

เธออย่าสารแหน่เธออย่าทำเป็นแอปมากนะ
อายุอานามมันเยอะแล้วอีบ้า
เอาอีบ้าอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นคะ ไม่มีนะคะไม่มีใครส่งอะไร มานะคะ อ้าว ใครอะไรมา นะเข้ารายการแล้ว เข้ารายการแล้วเข้ารายการแล้ว

เอาอันตรายอันตราย หายไปละลายหายไปละ กำลังขึ้นมาคุณแม่เขานี่อยู่

มันพบว่ามีสารปนเปื้อน สาร ทาเล็ตเป็ด เหลืองไง
แน่นด้วยเกิน ค่ามาตรฐาน สากลถึงสามร้อยเท่าเหลือง มิบมิบอะ
เสี่ยงให้เด็กนั้นมีผลกระทบต่อฮอร์โมนเพศทั้งชายและหญิง

ใช่ค่ะคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์นะคะ
ผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว
มหาวิทยาลัยมหิดล หัวหน้าศูนย์การเพื่อวิจัยเสริมสร้างความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็ก
โอ้โหท่านมีโอ้โหสรรพคุณเยอะมาก
ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเปิดเผยว่า
เพื่อให้เกิดความอ่อนนุ่มและทำให้เด็กนั้นเกิดความสนุกสนานจากการสัมผัส
ปนเปื้อนของสารนี้เข้าสู่ร่างกายมักเกิดจากพฤติกรรมของเด็ก
ตั้งแต่การสัมผัสบีบและนำของเล่นเข้าปากกัดเคี้ยวรวมถึงสารระเหยของสาร
โดยของเล่นที่เสี่ยงต่อการปนเปื้อนได้แก่ของเล่นที่มีลักษณะอ่อนนุ่ม
ตุ๊กตารูปสัตว์ต่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
ห่วงยางและเสื้อกันฝนเด็กใช้ทุกอย่างเลย
ผลการศึกษาพบว่าหากได้รับสารทะเลในปริมาณสูง
เกิดอันตรายต่อตับไตถ้าได้รับในปริมาณต่ำเป็นระยะเวลานาน
ก็มีผลต่อการสร้างสเปิร์ม
และการทำงานของอวัยวะสืบพันธุ์ฮอร์โมนเพศ
และว่าถ้าหากเป็นเขาบอกว่าได้ทดลองในทดลองในสัตว์เพศเมียมีผลต่อภาวะการตกไข่

จะรบกวนการทำงานของต่อมไร้ท่อ
หากกำลังตั้งครรภ์ลูกออกมาจะมีความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด
นอกจากนี้จะมีผลเออต่อการให้เกิดมะเร็งในตับ
หากได้รับสารนี้เป็นเวลาต่อเนื่องยาวนาน
โอ้โหก็เล่นตั้งแต่เด็กเปล่าอะตายแล้ว
ทั้งนี้ของเล่นที่ตรวจสอบพบส่วนใหญ่เป็นตุ๊กตายาง
สำหรับบีบและไม่มีเครื่องหมายมาตรฐาน

แล้วไม่บอกด้วยอะบอกแต่จำนวนอะ

เอ้ามีเครื่องหมายก็ก็เกินว่ะเฮ้ย

ฉันหดหูมาก ใช่ จะดูยังไงอะมีมอกก็เกิน

แต่ว่าที่ไม่มีนี่คือเยอะมาก
แล้วเด็ก ชอบ ตับด้วย เป็นจุดเริ่มต้นของมะเร็งได้ด้วย ใช่คุณทุกอย่าง ถ้าท้องอยู่ลูกก็
พิการพูดกันตรงอันนี้เขายังใช้ภาษาสวยนะ

แล้วก็ไอ้ไอ้ไก่ที่มันนอนโอ๊ตโอ๊ตไอ้ไก่เนี้ยไอ้ไก่ไก่ยาวๆไอ้

เพราะเราก็ซื้อมาจากตลาดทั่วไปไม่ได้

แล้วพวกนี้มันก็เคี้ยวแล้วมันก็มันงันเหงือก

มากเลยเขาบอกก็มารวมไปถึงของเล่นที่อยู่ในตามห้างด้วยนะ
อยากให้ทางนี้แบบว่าบอกประกาศออกมาเลยได้ไหม

อ้าวเหรอจบกันงั้นก็ระวังกันเอง

ที่เขาพูดไปแล้วเป็นยางยางทั้งหลายพวกยาง

อยู่ตรงไหนที่บอกว่ามีมอกก็ยังไม่ปลอดภัยแล้ว
มอกไม่ปลอดภัยเขาก็พูดเลยมอกก็ไม่ปลอดภัย

จากสีจากอะไรที่วันนี้เขาสรุปกันโดยรวม

ไม่ว่าจะเป็นของที่จะเป็นหลักพัน
หรือหลักหลักตลาดนัดหรือหลักแบบว่าหลัก มันมีเหมือนกันหมด มีเหมือนกัน นี่นี่

ให้เด็กกลับไปเล่นดินเล่นทรายมันปลอด

เดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้โตมาเป็นภูมิแพ้เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นตลอด

แม้กระทั่งเครื่องใช้เขาบอกเอาจริง
มันไม่ได้เกี่ยวกับเฉพาะของเล่นอย่างเดียวนะ
พวกจานภาชนะวันนี้ที่นักวิชาการ
วันนี้ท่านอ้างฟังวิชาการพูดขนาดตัวเองไม่มีลูกนะ

ถึงว่าเด็กมันถึงป่วยเป็นโรคเห็นไหม

อืมซึ่งสมัยเราเด็กเนี่ยมันไม่มีโรคพวกนี้
อย่างคุณเมื่อก่อนคุณเล่นปืนเล่นรถถังเงี้ยนะ โอ้แต่เด็กๆเธอก็
ดาบไม่เคยเห็นไหม
ฉันชอบเล่นของจริงๆเธอตั้งแต่ไหนไหนล่ะ ฉันชอบเล่นของจริง

เล่น เดี๋ยวแล้วเธอชีวิตเธอไปนั่งฟังหมอพูดอะไรอย่างนี้ได้ที่ไหน
บ่ายโมงพี่โทรมาถามหนูสิว่าหนูข่าวทุกอย่างหนูก็รู้หมดแล้ว
นางอ่าน ข่าว ก็ตื่น มันอ่าน ตลอด เวลาอ่านแต่ หนังสือ กว่าจะมา ถึงรายการนี้เธอรู้หมดแล้วโอ้โอ้โอ้โอ้ฉันเคย ได้ยินข่าวนี้ แฟนเก่าก็ เป็นหมออยู่ มหิดลนี่ เออ ก็แบบว่าหมอก็แบบก็

ฟังปุ๊บบอกคุณอย่าไปทุกคนวันนี้เมื่อมีข่าวนี้ปุ๊บทุกคนก็จะไปมุ่งประเด็นไปที่ของตลาดนัดเว้ย
ของตลาดนัดหรือของมันไม่ใช่
เขาบอกภาชนะทุกวันนี้ภาชนะยิ่งมีสีสันมากแค่ไหน

คุณพูดไปเรื่อยเลยเดี๋ยวทุ่มหนึ่งจะได้เหลือสักเบรก
หินสีดำโผล่กลางสวนยางพารา เอาอีกหน่อยสิ หนุ่มเหนื่อย โอ้จะหมดเวลาแล้วว่ะ
ไปเรื่องนี้หน่อยฮือฮาหินสีดำนะฮะโผล่กลางสวนยางนับหมื่นชิ้น
หนุ่มเจ้าของที่เชื่อบอกนี่คือเหล็กไหล

เนี่ยคงเป็นเหล็กไหลนะ คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับที่บ้านเลขที่ หกสิบหก หมู่ สี่ บ้านทุ่งเจ้า
ตำบลแม่เป่าอำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงรายนะครับ
เป็นบ้านของนายบันเลงบุญหลีอายุ สามสิบหก ปี
โดยพบเป็นบ้านสองชั้นเป็นคอนกรีตผสมไม้
ภายในบริเวณบ้านนั้นไปพบว่ามีชาวบ้านจำนวนมาก
มาดูหินสีดำแปลกประหลาดวางเรียงรายกันอยู่เป็นจำนวนมาก

เนี่ยนะครับได้นำออกมาทำความสะอาดแล้วก็บูชาตามความเชื่อ

บันเลงเปิดเผยต่อนะครับตนเองนั้นมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับตนเองได้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
เมื่อสองปีที่ผ่านมาได้กลับมาอยู่ที่บ้าน
ทำสวนยางพาราที่พ่อกับแม่นั้นปลูกเอาไว้เมื่อสิบสี่ปีก่อน
ในที่ดินของครอบครัวนะครับซึ่งห่างจากบ้านพักประมาณสามกิโลเมตร
ในขณะที่ตนเองทำสวนปรากฏไปพบหินลักษณะประหลาด

ตนเองก็เก็บสะสมแล้วก็นำมาทำความสะอาด

บางคนก็บอกว่ามันคล้ายกับเหล็กไหล
เมื่อนำให้ชาวบ้านดูก็ไม่มีใครสนใจในช่วงนั้นนะครับ
บันเลงก็กล่าวเพิ่มเติมบอกว่าอยู่มาวันหนึ่งตนเองฝันนะ

บอกว่ามีคนเนี่ยมาบอกให้นำสิ่งที่อยู่ในดินนั้นออกมาให้หมด
ตนเองก็เลยไปจุดทูปอธิษฐานเพื่อขอโชคลาภ

จึงทำการขุดพื้นดินบริเวณสวน ยางพาราที่พบหินประหลาด เอ็นดู

ไปพบหินชนิดเดียวกันมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่

ชิ้นเหมือนพระพุทธรูป
บางชิ้นเหมือนรูปร่างของเกจิชื่อดัง
รวมกันประมาณ หนึ่งหมื่น ชิ้นนะฮะ

ต่อมาเนี่ยตนก็ให้ญาตินะครับนำหินสีดำนั้นไปตรวจที่กรุงเทพ
มีผู้รู้บอกนะครับว่าเนี่ยมันคือขี้เหล็กไหล

ตนเองก็อยากให้มีการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเหล็กไหลเหมือนกัน

จะนำทั้งหมดเนี่ยมอบให้เป็นสมบัติของชาติ
ถ้าหากไม่ใช่ตนเองจะเก็บเอาไว้เอง
สิ่งที่พบนี้ไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นมาเองนะครับ
หากมีความผิดพลาดตัวเองจะรับผิดชอบเอาไว้เอง

คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคือเขาหามาแค่นี้เล็กอย่างนี้
แล้วคุณฝังไว้ในร่างกายใช่ไหม วิ่ง
สมมุติว่าคุณแบบแล้วคุณอธิษฐานดีคุณเลี้ยงเขาดี
สมมุติคุณถูกแทงถูกแทงเงี้ยปั้ง

เหมือนอารมณ์อเวนเจอร์เหรอคะคือแบบมาเป็นโล่ให้เราอย่างนี้เลยเหรอคะ

สมมติยิงปั้งลูกปืนเหล็กไหลมันจะวิ่ง

ไม่ให้เข้าเนื้อก็คือจะมากันไว้ก่อนชั้นหนึ่ง

แล้วต้องไปตัด ต้องไปตัดอะไรนะเสาห้าหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหม แต่ไม่ใช่ทรงนี้

ทำพิธีกัน เคยพาไปเจอกันที่หล่นมาโบ๊ะบะโบ๊ะบะ

ไม่ใช่เอ้าคุณ

คุณดูสิครับเนี่ยเปิดโอ้เหล็กไหลอยู่ในดอกบัว

อยากจะทำบุญจะเอาเงินทำบุญก็หลายตังค์นะ
ถ้าคุณไม่มาวันนี้มันไม่มีสิทธิ์แก้ตัวเลยนะ
เมื่อวานนี้ได้รับการเปิดเผย

ผู้ต้องหายาเสพติดเนี่ยมีอาการสั่น
ทำมือไร่รำก่อนเดินนำเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปชี้จุดซุกซ่อนยาเสพติดคุณ

ถูกต้องโดยผู้กำกับการสืบสวนนะฮะ
ภูทรจังหวัดกระบี่เนี่ยแถลงการจับกลุ่ม

ยาบ้าเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันเมตร
ไอซ์จำนวนนึงอาวุธปืนเนี่ยดู

ดูดูดู จะจับมาโอ้มีอาวุธปืนมีไอซ์มียาบ้าครบ

ถูกนี่นะฮะนี่กำลังพาไปไหนเหรอฮะ
คิดว่าจะหลบหนีหรือเปล่าไม่ใช่หลบหนีนะฮะ
พาไปชี้จุกซุกซ่อนฮะ อ้าว

เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสวนภูทรจังหวัดกระบี่เนี่ย

ตอนแรกโดนก็คือแค่ผู้เสพ

ไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งนัด

จนสามารถติดตามจับกลุ่ม

พร้อมยาบ้า หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร

ยาไอน้ำหนักหนึ่งร้อยสองกรัม

นั่นนั่นนั่นนั่นนั่นนั่นเห็นไหมล่ะ

อยู่ดีตอนแรกจับได้แค่แปดเมตรพี่หนุ่ม

แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่เทพเจ้า

ถ่ายไว้ตลอดเวลา เขาทำอย่างนี้นะเขาทำอย่างนี้นะ

ฉันมียาบ้าซุกซ่อนไว้ในรถเก๋งเนี่ยที่ยึดได้ก่อนนั้นเนี่ย
ก็ร่างทรงพมรชัยก็เดินนำเจ้าหน้าที่

แม่ เก้าพันหกร้อย เมตรฮะ

แล้วลงไปซุกไปตรงเกียร์อีก
ของขึ้นเทพเจ้าเลยพาไปหายาบ้า

ถูกแล้วก็พร้อมเงินสดอีกสามหมื่น
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องทั้งสองสองส่งเลย
แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้ายาไอ

นั่นนั่นยังสั่นเนี่ยหัวยังโครงอยู่เลย

ไม่ใช่ไม่รู้นี่ไงเป็นคนมาบอกหมดเลย

แล้วอย่างนี้เจ้าจะได้รางวัลนำจับไหม

นั่นไง นี่ เอา เอา มาเลย นี่ไงคุณแม่นี่เหตุการณ์จริง เหตุการณ์จริง เอาฟังเสียงหน่อยคุณแม่

มีสิทธิ์จับผู้ต้องหามีสิทธิ์จับ จับได้ใช่ไหม ตำรวจ ไม่
แล้วพาไปทำไมเธอ
แปดเม็ดก็เป็นผู้เสพอยู่ดีกลายเป็นผู้จำหน่ายรายใหญ่ไปเลย

ถ้าสมมุติโดนแปดเม็ดก็เป็นแค่ผู้เสพได้ไปบำบัด เก้าพันหกร้อย เม็ดนี่จะได้ออกจากคุกเมื่อไหร่

คือเจ้าที่อยู่ในร่างก็อาจจะรู้สึกว่าฉันอยากจะออกจากร่างกันเพราะตำรวจจับ

เมื่อกี้เขาบอกมาให้พูดว่าพี่บ้ากับคุณบ้า

ส่งมาท่านผู้ชมส่งมาให้มดดำเปลี่ยนเป็นพี่บ้าง

บ้าเอ้ยอย่างนี้
แม่มณีถึงนั่นไงเธอในระหว่างที่ระวังมาฟัง
ฉันพูดคำว่าอีบ้าแม่มณีมถึงโกงได้ไปหลายๆพันล้าน คนพูดในออนไลน์น่ากลัวกว่าฉันอีก จริงๆ เออทำไมพูดคำว่าอีบ้า ไม่ได้ ไม่เข้าใจงงอ้าว ให้ ปิดเบรกแล้วว่า

ขยันพูดเข้าไป แองจี้ต้องเดินทางอีกแล้ว ถามปุ๊บว่าสู้ค่าตัวไหวเหรอวะนางถาม อุ้ยเหรอ อะเดี๋ยวมา อ้ำถามอ้ำถาม
คุณหนุ่มคุณหนุ่มตบไปไปค่ะ หนุ่มแกอ่านข่าวน้อยมากนะข่าวนี้วันนี้ ฟังมดดำเพลินไง ลำไยลำไยก็คือ
ไปเที่ยวกับปุ้ยแอลกอฮอล์เที่ยวทะเล หวาน แล้ว
แซ่บสนุกเฮฮากันไปเที่ยวต่างจังหวัด เสียงไม่ไปกับข่าวเลย ลำไย
กับปุ้ยเนี่ยไปเที่ยวทะเล ไป ศรีพันวาภูเก็ต มีภาพหวาน นี่ปล่อยออก มาอันนั้นไม่ใช่ปะการังนะ โกรธ อะไรโอ้โห สีพัน วา นั่นเป็น ปุ้ย แอลกอฮอล์ ไอ้ บ้า นั่นคือผมของปุ้ย ไปเที่ยว กัน นี่ พัก ผ่อนกันชิวๆ จบ แค่นี้ ลำไย น่ารักอะ นี่โรงแรมหรูไปวิ่งไปวิ่งกับบ้า เขาไป วิ่งกับพี่ตูน หรือเปล่า อ้าวอีก อันนึงค่ะของของเบรกที่แล้วที่เคยไม่ได้อ่าน มามาอีกอันนึงที่ เบรกที่แค่นี้ คน ไม่อยากฟังเรื่องพวกนี้คนอยากฟังเรื่องตกลงในรถหรือในห้อง คนอยากฟังในรถหรือในห้อง ผมบอกกัญชัย กัญชัยอย่ายุ่ง เออใช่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
ในห้องค่ะ เออ อะไรนะคะ เออ

ใช่ไหม ส่งมาเลยนี่ส่งมาเลย

แต่คนนี้มันผมว่ามันคงไม่กล้าถอนงอกคุณหรอก

ผมว่าเขาดูเขาดูเป็นคนเรียบร้อยนะ
คนเรียบร้อยกับคนคันมันก็ไม่ได้ต่างกันนี่
เหรอ งั้นก็บอกเลยไหมล่ะเออคนเรียบร้อย
กูดู บอกไปเลย
ไม่กัญชัยเดี๋ยวฉันโดนด่าจริงเธอเวลาฉันเจอหน้าเขาฉัน
เขาบอกแค่นี้ว่าเป็นระดับพระเอกกันแล้วกัน

ผมยังไม่เคยเห็นคนคนนี้เล่นเป็นตัวสอง

ก็พระเอกมันเยอะแยะ แล้วพ่อแม่เขาดูอยู่เขาด่าเราล่ะ

ก็คุณแม่เขาแค่หยุดไม่ต้องไปรักชอบกันเฉย

เออใช่เขาไปกินกันเฉยเพราะว่าตัวจริง

ผู้ชายเองก็ยังตอนนี้ผมยังไม่เคยเห็นว่าเขามีข่าว
คนมีอารมณ์รักกันหรือไปปฏิสัมพันธ์กัน

มีกันแล้วต้องไปร่วมหัวจมท้ายโกงคนอื่นซะทีหลัง

ไม่รู้ว่าใครฉันอยากรู้มาก

เอ้าร้านกระเทียมอีกเอ้า คุณก็พูดอย่างเงี้ย

ตอนนี้เอาใจสาวน้อยสาวใหญ่ไปคลองแบบเต็มจากบทเสือผา
ในละครมธุรสโลกัน

เรียกว่าสาวข้อนประเทศ
ร่ำร้องขอสมัครเป็นสมาคมเมียโจรกันเป็นแถวเลย จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวผมอ่านในทวิตเตอร์ให้ฟังดีกว่า
เมย์เองจำจำไม่ได้เหรอนะฮะเขาลงบอกว่า
ข่าวใส่ไข่มันทุกที

บอกว่านี่ดูข่าวใส่ไข่ไม่ได้สนใจข่าวบันเทิงหรือข่าวสารอะไรอะ
ดูมดดำกับพี่หนุ่มทะเลาะกันสนุกดีด้วยความ เคารพ นี่ไง ไม่

บอกว่าระดับพระเอกข่าวใส่ไก่อยากเผือก
ปากเสียใครปากเสียเธอปากเสียไงเด็กเวลาเด็กมันถอนงอกรับผิดชอบ

ทำไมผมยังไม่ขึ้นเลยวะ อ๋อ จุดดอกข่าวใส่ไข่เอาอีกแล้ว

เขาบอกนั่นน่ะ เออข่าว เอาอีกแล้ว
ข่าวอีกแล้วต่อมเผือกทำงาน

เดี๋ยวจะแพร่มให้ฟัง หมดเวลา

สิ่งที่เธอทำอะไรเธอจำไว้นะ

ในรถในรถแต่ริมทะเลหรือเปล่าในรถแต่ริมทะเล

อ้าวไม่ออกอ้าว เขายังไม่มีใครออกเลยครับ ก็หนุ่มจะสวัสดี ยกมาทำไมว่าลา

เราติดตามนี่นะครับ

สุดคือพี่หนุ่มกับพี่มดดำข่าวใส่ไข่

พรุ่งนี้ฉันลานะพรุ่งนี้เอาคุณไอ้ม้ามาจัดเองแทน ไอซ์ไม่เฉย
พี่มดดำรู้โลกรู้ แล้วก็มีคุณอนนท์แอดทองหรือไงนะบอกแฉสนั่นแม่มณี
นี่นะมีปักหมุดรอคุณดอมแดมเป็นเต่า
เอ๊ะหนุ่มเด็กมันจะด่า อันนี้ส่งมากันเยอะมากเลยนะ
ไม่เคย เล่นเป็น ตัวรองพี่ หนุ่ม บอก บอก บอกมาแต่พี่มดอยากรู้ด้วยพระเอกใครอะนะฮะนี่คุณคริสตัลนะครับ
มีคุณวานสี่แปดศูนย์ก็บอกมาแบบนี้ ไปแล้วสิบแล้วหมดเวลาแล้ว
เยอะมากเลยส่ง ริมทะเลเอาแล้ว พอแล้วพอแล้วไปไหว้ดาวพฤหัส
เขาบอก ว่ายังไงวะพูดบอกท่านผู้ชมสิ นี่คุณมัสลูมก็มี เขาว่ากันยังไงนะสองทุ่มสี่สิบสองนาที
ซึ่งเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นอาจารย์ลักษณ์ราชศรี
เปลี่ยนชื่อแล้ว เอาอย่างนี้ ไปแล้ว สะกดอย่างเดิมแต่ ราชสี
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ